ทุกผู้ชมครับวันนี้ที่โรงพยาบาลมหาชัยหนึ่งที่สมุทรสาคร

คนไข้เจ้าหน้าที่เนี่ยคนที่มาที่โรงพยาบาลนี่แตกตื่นเลย

ตกใจค่ะนั่งอยู่ดีๆ รถมาน่ากลัวมากเลยค่ะ
น่ากลัวมากเลย คนเข้ามาของเราใกล้นิดเดียว เกิดอะไรกันขึ้นคะเนี่ย ที่มหาชัย
นี่ฮะรถยนต์คันนี้ครับพุ่งเข้ามาในตัวอาคารของโรงพยาบาล
นี่ไม่ใช่ลานจอดรถนะ นี่ครับพุ่งเข้ามากระจกแตกเลยเห็นไหม
คือถ้าไม่ติดบันไดเลื่อนมันจะมีทางขึ้นบันไดเลื่อน
นี่เขาบอกเผลอจะพุ่งเข้ามาแล้วไม่หยุดนี่มาถึงนี่แถวที่คนนั่งอยู่เลยนะฮะ น่ากลัวมาก
เห็นไหมขวามือจะมีทางขึ้นบันไดเลื่อน โอ้โหท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตกอกตกใจกันหมดนะครับโรงพยาบาลมหาชัยหนึ่งสมุทรสาครนะครับ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับสิบเอ็ดนาฬิกานะครับไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ
แต่ข้าวของก็พังเสียหายหมดนะครับอยู่ดีดีรถยนต์คันนี้พุ่งตรงเข้ามา
แล้วก็พุ่งชนกระจกนี่แล้วเจ้าของคลิปเขาบอกเขานั่งทำงานอยู่แถวนี้
ถ้าไม่มีบันไดเลื่อนคอยหยุดไว้เนี่ยไม่รู้จะพุ่งเข้ามาต่อหรือเปล่า
นี่นะฮะ คนที่ขับรถคันนี้เนี่ยจากการตรวจสอบนะครับคุณเอ๋เจ้าของคลิปบอกว่า
เป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้ป่วยจะมาหาหมอ แล้วไม่รู้ยังไงฮะอยู่ดีเนี่ย
รถนี่พุ่งเข้ามาตรงนี้เลยนะครับซึ่งตัวคนขับรถก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ขณะเดียวกันคุณเอ๋บอกตกใจมากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังตกใจไม่หายเลย
โชคดีมากที่รถเนี่ยไม่พุ่งมาถึงจุดที่เธอนั่งทำงานอยู่ ค่ะ